พาไปบ้านนี้หน่อยละกันบ้านนี้เดือดร้อน

คือดูสิเขามาทำรังกันแบบนี้พี่เบิร์ตจะลองสักหน่อยไหม

คืออันนี้ทำไงต้องแจ้งกู้ภัยแล้ว

ไม่งั้นทำไงทำกับข้าวไม่ได้เลยค่ะ
กู้ภัยนั้นลงพื้นที่ไปที่ห้องครัว
ในหมู่บ้านไสงามที่ประจันตคามของปลาจีนค่ะ

รังมันใหญ่เหลือเกินค่ะ
แล้วมันมาทำรังอยู่ตรงที่ชั้นวางของ

คือคลุมอุปกรณ์ครัวแล้วอะค่ะ
เจ้าของบ้านเองจะทำอาหารก็ทำไม่ได้

มาหน่อยเถอะนี่ยกไปทั้งชั้นวางอะ

กู้ภัยเขาเอาสำลีชุบน้ำมันเบนซินนะ

พอมาเห็นอย่างนี้มันใหญ่ กลัวเนอะ

รื้อค่อยรื้อออกจากชั้นวางของ
เอาไปปล่อยเอาไปปล่อยได้อยู่ใช่ไหม

เพราะว่าชุบน้ำมันแล้วก็อุดรูไว้แล้วใช่ไหม
ใช่นี่แหละมันก็ร่วงลงมา
บ้านหลังนี้ไปมากรุงเทพปลาจีน
แต่จะกลับมาทุกครึ่งเดือนคือสองอาทิตย์กลับที
แล้วสองเดือนก่อนเห็นว่ารังมันยังเล็กอยู่เลย
ไม่เป็นไรหรอกรังเล็กนิดเดียว
พอมาอีกทีนึงโอ้โหมันใหญ่อะ
แล้วแถมเขาโดนต่อยไปแล้วด้วยนะ
เจ็บปวดทรมานค่ะต้องให้กู้ภัยมาช่วย

เคยสิอ้าวบ้านเลขที่ หนึ่งแปดสี่ หมู่แปด
เอาอายุเจ้าของบ้านหกสิบสี่ปี
แล้วโดนต่อยมาแล้วต่อยที่แขนมาแล้วสองตัว
รังต่อยักษ์แบบนี้นะคะ